ยังมีอีกหลายพื้นที่นะคะที่อยากที่จะทำความดี
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงราชการที่เก้า
อย่างที่โรงพยาบาลมหาสารคามก็มีการตั้งโรงทาน

ส่วนที่ร้านเจ๊มั่วเย็นตะโฟจังหวัดสุโขทัย
ก็เปิดให้ประชาชนรับประทานฟรีหนึ่งวัน
ร้านเจมั่วเย็นตะโฟข้างที่ว่าการอำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัย
เปิดให้ประชาชนทานฟรีหนึ่งวัน
ถวายพระราชกุศลแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้านะคะ
โดยนางสุปรานีกลิ่นทองหรือว่าเจ๊ม่วยเจ้าของร้านเนี่ยบอกว่า
ขายเย็นตะโฟอยู่ข้างที่ว่าการอำเภอเมืองสุโขทัย
นานกว่า สามสิบ ปีแล้ว แล้วก็มีวันนี้ได้
เพราะน้อมนำแนวพระราชดำริเศรษฐกิจพอเพียง
ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาภูมิพลอดุลยเดช
เมื่อพระองค์เสด็จสวรรคตจึงอยากที่จะทำความดี
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณและถวายพระราชกุศลแด่พระองค์
ส่วนที่จังหวัดพยาวค่ะพ่อค้าแม่ค้าได้ร่วมกัน
อาหารและพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่ เก้า กว่า สองพัน ภาพ
รวมทั้งริบบิ้นสีดำให้กับประชาชนที่บริเวณตลาดสดเทศบาลเมืองพยาว
เพื่อถวายพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
จากนั้นก็ร่วมกันร้องเพลงสรรเสริมพระบารมีดังกึกกล้องไปทั่วตลาด
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ
ไปดูที่ชมรมสิทธิ์เก่าโรงเรียนพิศนุโลกพิทยาคม
ได้ร่วมกับร้านอิ่มอร่อยใกล้วงเวียนหอนาฬิกา
ถนนบรมไตรโลกนาศตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดพิศนุโลก
ก็ร่วมกันทำความดีแจกอาหารฟรี
เพื่อถวายพระราชกุศลปรณรสมวานครบ สิบห้า วัน
แห่งการเสด็จสวรรคตของพระบาทสมเด็จ
พระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ทางชมรมได้ตั้งเต็นต์โต๊ะเก้าอี้
เพื่อให้ประชาชนชาวพิศนุโลกได้นั่งรับประทานอาหาร
โดยมีทั้งผู้สูงอายุคนวัยทำงานแล้วก็เด็กเล็ก
แวะเวียนเข้ามาต่อคิวรับประทานอาหารจำนวนมาก
ก็สร้างความปราบปลื้มใจให้กับผู้ร่วมงาน

โรงพยาบาลมหาสารคามในจังหวัดมหาสารคาม
ได้ตั้งโรงทานแจกอาหารฟรีแก่ประชาชน
ซึ่งเป็นกิจกรรมทำดีเพื่อพ่อถวายพระราชกุศล
แด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
นายแพทย์วีรศักดิ์อนุตระคะอังกูล
ผู้อำนวยการโรงพยาบาลมหาสารคามบอกว่า
ทางโรงพยาบาลได้เชิญชวนให้แพทย์ พยาบาล และบุคลากร
มาร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการทำความดี
โดยแต่ละหน่วยงานต่างเตรียมอาหารขนมน้ำดื่มแล้วก็ผลไม้
มาตั้งในลักษณะโรงทานมากกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ชุด
รวมถึงเปิดให้ผู้ป่วยและญาติผู้ป่วย
ร่วมลงนามแสดงความอาลัยได้ที่บริเวณชั้นหนึ่ง
อาคารผู้ป่วยนอกทุกวันตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงค่ะ